หมายถึงว่ามันเป้าหมายมาอยู่ที่ผมกับลูกน้องสามคน
แล้วก็วันนี้เองจริงๆเนี่ยเราจริงๆพวกเราทุกคนพร้อมนะ
ไอ เพราะเนื่องจากที่ ที่ผ่านมาเนี่ย รวมทั้งสื่อด้วยนะ
เราต้องเรียนเลยว่ารวมทั้งสื่อด้วย สร้างสตอรี่สร้างอะไรต่างๆจน
จนชีวิตข้าราชการผมกับเจ้าที่สามคนเนี่ย แทบจะไม่มีที่ยืน
รวมทั้งครอบครัวผม สิ่งที่ผิดชอบชั่วดีเนี่ย
ทุกคนยังไม่รู้เลยว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก
สิ่งไหนจริงสิ่งไหนเท็จ และหลักฐานที่มีมาเนี่ย
มันจริงเท็จอย่างไรเนี่ยสื่อเองก็ต้อง ก็ต้องนำเสนอให้มันเป็น
มันเป็นความเป็นจริง ผมเรียนเลยว่าวันนี้
ชีวิตข้าราชการผมเนี่ย ต้องมายืนอยู่แบบนี้
ทั้งๆที่พวกผมเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ป่ารักษาป่ามาตลอดชีวิต
ทุ่มเท ชีวิตร่างกายและจิตใจเนี่ยเพื่อแผ่นดิน
แต่กระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยพวกผมเป็นจำเลยสังคม
โดยเฉพาะโลกโซเชียลเนี่ย ทำกันแบบนี้
ให้ความเป็นธรรมกับพวกผมแค่ไหน ผมยืนเลยว่าผมเนี่ย
ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอด ผมไปกล่าวหาใคร
ผมก็ให้เขามีสิทธิ์ในการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมเขามีสิทธิ์พูดเขามีสิทธิ์เอ่ย
เขามีสิทธิ์กล่าวทุกเรื่อง แต่สื่อเองเนี่ย
วันนี้ผมเรียกตรงๆเลยว่าทำผมกับครอบครัว
ทำแม้กระทั่งสถาบันผมเนี่ย เป็นผู้เป็นผู้ร้ายในในในในโลกโซเชียล
ความผิดชอบชั่วดีผิดถูก ใครทำหลักฐานเป็นยังไง
เคยนำเสนอไหม ผมเรียนเลยว่าวันนี้ผมก็จะมาดูหลักฐาน
แล้วศาล ที่ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ได้ขอหมายสารอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งเป็นสารที่ชี้ได้ว่าผมทุจริต
ไม่ได้ชี้ว่าผมเป็นคดีอาญาที่ผมไปฆ่าใคร
แต่มูลสารมูลเหตุที่จุงจุงไปในข้อหกหกข้อกล่าวหาเนี่ย
มันจูงไว้ว่าผมเนี่ยไป ไป ทำร้ายร่างกายไปทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

แจ้งเรื่องอะไรเพราะศาลทุจริตเนี่ย

เพราะศาลอาญาไม่ได้ออกออกหมายจับผม
ผมเรียนเลยว่าวันนี้ต้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ
ดูไปเรื่อยๆครับว่าข้อมูลที่มีอยู่ทุกวันนี้
แม้กระทั่งถังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมพร้อมที่จะสู้ลูกน้องผมพร้อมจะสู้

แต่วันนี้ ชีวิตผมกับครอบครัวสถาบันที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
ผมสู้เพื่อแผ่นดินมาผมได้แผ่นดินคือไม่เท่าไหร่

ผมเรียนสื่อเลยว่าผมพร้อมที่จะสู้
ผมไม่มีหลบหนี ผมไม่หนีไปไหนหรอกครับ
ครอบครัวผมอยู่นี่ผมรับราชการอยู่
แล้วผมก็ยังรัก ศักดิ์ศรีรักเกียรติและศักดิ์ศรีของผมอยู่ตลอด

เพราะฉะนั้นผมหลังจากนั้นผมพร้อมที่ยินดีที่เปิดเผยทุกเรื่อง
เรื่องราวเป็นยังไงแล้วเหตุการณ์เนี้ย ไม่เป็นเพราะอะไร
คดีนี้ทำไมถึงเร่งรีบขนาดนี้
ภายในหกเดือนนี่รู้สาเหตุรู้ที่มารู้ของรู้ของกลางรู้ที่มาทั้งหมด
ต้องมีสาเหตุ นะครับ
ก็ขอขอบคุณสื่อทุกคนแล้วก็ให้โอกาสพวกเรา

ที่ยังยืนหยัดที่จะปกป้องทรัพยากรและป่าไม้
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แค่ไหน
ถ้าผมยังยืนอยู่ผมสอยร่วงทุกคน
ผมยืนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอยู่ตรงนี้ตรงไหนตรงนั้น
ถ้าใหญ่ขนาดไหนถ้าผมยังอยู่ผมสอยร่วงแน่
ผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ